อยากให้คุณผู้ชมย้อนฟังคำให้การของผู้ต้องหาขนอาวุธสงครามพันจ่าอากาศเอกภคินกันหน่อยนะคะ
ก็บอกว่าซื้ออาวุธสงครามมาจากกัมพูชาไปส่งต่อให้กับพม่า
แล้วก็บอกว่าทำคนเดียวทำคนเดียวทั้งหมดเลยแต่ไม่ยอมให้รายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนในการดำเนินการ
ทีมข่าวของเราก็เลยฟังดูแล้วก็จับพิรุธว่ามันมีพิรุธอยู่หลายจุดเลยทีเดียวเดี๋ยวลองไปฟังคำให้การนี้กันดูหน่อยค่ะ โอเคฮะ
ทำมากี่ครั้งแล้ว คุณประกิน ครั้งนี้ครั้งที่สาม คุณแล้วคุณได้รับตังค์ยังไงอะใครโอนมาให้คุณอะ โอนจากกะเหรี่ยงมาไง แล้ว สามครับ ครับ ผม รับเงินสดมาครับ
สดมา อ่าแสดงว่าคุณก็ต้องมีหลักฐานว่าคุณออกไปฝั่งนู้นดิ มีใครร่วมบ้าง ครับ ไม่ครับ ไม่มีครับ ยังไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วทำได้ไงอะ ก็ต้องมีคนซื้อดิครับ เอาไปขายมันก็ต้องร่วมกันดิ
ขายให้ใคร ฮะแล้วใครเป็นนายหน้าติดต่อตัวผู้พม่าเป็นเนอะ ผมขายฝั่งพม่าครับ ก็
พวกเขาพูดไทยได้ครับ ซื้อซื้อขายกันที่ไหน ที่แม่สอดครับ มีใครแนะนำ ผมจำไม่ได้เลยครับ แล้วเขาจะนำอาวุธไปให้กับใครต่อที่ไหนยังไงพอจะทราบไหมคะ มีอีกสองคนที่ถูกจับกุมด้วยคุณรู้จักเขาไหมคะ ไม่ทราบครับ รู้จักกันใน เฟซบุ๊ก คนเดียวครับ
อีกคนผมไม่รู้จักครับ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีครับ รู้จักคนไหน
คนที่เป็นเขมรครับ ใช่คนที่ขับรถแลนด์ครุยเซอร์สีขาวหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบว่าใครขับครับณเวลานั้น เขาทำหน้าที่อะไรในการค้าขาย
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องครับเขาพลาดมาครับ
มีคนขนมาให้ครับ ผมไม่ทราบว่าคนขนเป็นใครครับ
ครับ เรารับคำสั่งยังไงบ้างคะ ไม่มีคำสั่งครับ ได้ค่าจ้างรอบละเท่าไหร่ ผม
ไม่ได้รับจ้างใครครับ มีการเคลียร์เส้นทางก่อนขนไหมครับ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ มีการเรียกตรวจไหมครับ ที่บอกว่าขายให้กับพม่าเนี่ยค่ะพม่าที่ขายที่เป็นชนกลุ่มน้อยหรือเป็นอะไรยังไงอะคะ ไม่ขอ
ตอบ ยืนยันไหมคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับ ที่จะเอามาในประเทศนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับในประเทศและไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดใดๆครับ
ตรงนี้ยืนยันว่าทำหน้าที่เป็นแค่นายหน้ารับซื้ออาวุธไปขายต่อใช่ไหมคะ ครับ
ผลิตในบ้านเราไหมแถวหลังกระทรวงไหม

รัสเซียนะ ของรัสเซียไม่ใช่ของจีนนะ
ระเบิดอะไรฮะ
ระเบิดพวกนี้ไม่มีในราชการไทยใช่ไหมฮะ